ความคืบหน้ากรณีที่นักฟุตบอลสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่เมาแล้วก็ขับรถ
ล่าสุดนะคะทางประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี บอกว่าได้ยกเลิกสัญญากับนักฟุตบอลคนนี้แล้วนะคะ นายวิทยาคุณปลื้มค่ะนายกอบจชลบุรีในฐานะที่เป็นประธานสโม
ชลบุรี เอฟ ซี บอกว่าหลังจากนายวรวุฒิสุคุณาผู้รักษาประตูทีมชลบุรี เอฟ ซี
เมาแล้วขับชนคนเสียชีวิตและบาดเจ็บ
ถูกดำเนินคดีในข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุรา
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส
ถึงแม้ว่าจะมีการขอประกันตัวไปให้การกับทนายและในชั้นศาล
แต่ทางสโมสรได้พิจารณาบทลงโทษใหม่มีมติยกเลิกสัญญา
ซึ่งมีผลทันทีค่ะจากเดิมที่แถลงบทลงโทษฉบับแรกบอกว่า
จะไม่ส่งนายวรวุฒิลงสนามแข่งฟุตบอลไทยลีก
กว่าคดีจะสิ้นสุดแล้วก็ได้รับโทษตามกฎหมาย
แต่อันนี้คือมติใหม่ก็คือยกเลิกสัญญาแล้วค่ะ

ทางสโมสรเองก็ได้มีการออกประกาศนะครับฉบับที่สอง
นะครับ หลังจากที่ ทางเจ้าแบงค์นะครับผู้รักษาประตู ของสโมสรเนี่ยได้ เรียกว่าเมาแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้น
นะครับ ก็มติของที่ประชุมก็คือให้ยกเลิกสัญญา

นะครับ ในสำหรับนักกีฬาหรือว่าคนอื่นๆต่อไป
ทาง สโมสรเองก็ได้ ส่วนกรณีของนาย สสิทธิ์สิงโตทอง

ที่มีการประกาศขอลาออก

แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้พานักฟุตบอลไปดื่มด้วย
แต่ว่าที่ไปที่เกิดเหตุเพราะได้รับแจ้งจากผู้รักษาประตู
ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์คันเกิดเหตุก็เลยรีบไปดู
พร้อมกับนายเฉลิมพงศ์เกิดแก้วกองหลังด้วยความเป็นห่วง
พันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับสภ.เมืองชลบุรีบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรอผลตรวจสอบลายนิ้วมือ
ว่านายวรวุฒิสุคุณานั้นเคยมีประวัติถูกดำเนินคดี ข้อหา ขอโทษ

ถ้าหากมีจะใส่ในสำนวนเพื่อให้สารเพิ่มโทษ
หลังจากนั้นก็จะรวบรวมหลักฐานส่งให้อัยการฟ้องศาลต่อไป
ก็คงใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์นะคะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งพิธีศพของนางสาวกัญญาพงหัดบัน
อายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นเหยื่อการเมาแล้วขับรถในครั้งนี้
ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเนินตามาก
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
กำหนดชาปนกิจศพวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ